หรือว่าพลตำรวจโทสุรเชษฐหักพานเนี่ยนะคะ
ตอนนี้ก็เลยต้องมีการเร่งตรวจสอบโดยเฉพาะกล้องวงจรปิด
ถ้าเกิดเขาอยู่ในรถแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะคะ
แล้วกล้องวงจรปิดก็สามารถจับภาพของคนที่คาดว่าน่าจะเป็นผู้ก่อเหตุเอาไว้ได้
ตอนนี้ตำรวจก็เลยเร่งแกะรอยเต็มที่เพื่อหาคนร้ายมาดำเนินคดีนะคะ
นี่เป็นคลิปภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ
ก็จะเห็นคนร้ายสองคนเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนด้วยนะ
เข้ามาในซอยค่ะอันนั้นรถของบิ๊กโจ๊กตามลูกศรที่เห็นสีเขียว
แล้วนี่ค่ะคือคนร้ายเข้ามาก่อนนะแล้ววนออกมา
ก่อนที่จะก่อเหตุนะคะตามภาพจากกล้องวงจรปิดนี่แหละค่ะ
เขามาจอดเทียบข้างรถคันนี้เลยรถสีขาวคันนี้ของพลตำรวจโทสุรเชษฐ์
โดยพลตำรวจโทสุรเชษฐ์เนี่ย จอดรถเอาไว้บริเวณหน้าร้านนวดบนถนนสุรวงศ์
คนร้ายเนี่ยกระหน่ำยิงใส่รถเข้าที่ประตูฝั่งซ้ายแล้วขี่หลบหนีไปนะคะ
แต่ตอนเกิดเหตุคือพลตำรวจโทสุรเชษนั้นไม่ได้อยู่บนรถอยู่แล้ว
กำลังเข้าไปใช้บริการที่ร้านนวดกับภรรยา ช่วงเช้าที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่
ก็นำรถของพลตำรวจโทสุรเชษฐ์มาตรวจวิถีกระสุนที่สำนักงานพิสูจน์หลักฐานค่ะ
ซึ่งตำรวจพบร่องรอยถูกยิงทั้งหมดรวมแปดนัดคือประตูหน้าซ้ายหนึ่งนัด
หลังซ้ายเจ็ดนัดและพบหัวกระสุนสองหัว
แต่ยังไม่สามารถสรุปได้นะคะว่าเป็นอาวุธปืนชนิดใด
เนี่ยนะคะนี่คือรูกระสุนแล้วก็น่าจะเป็นวิถีกระสุนด้วย
พลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผย
ภายหลังมีการประชุมกับชุดสืบสวนค่ะ
บอกว่าคนขับรถเนี่ยได้ขับรถพาพลตำรวจโทสุรเชษ
ทำธุระส่วนตัวแล้วก็จอดทิ้งไว้ที่หน้าร้านนวดแห่งนี้
คนร้ายมีการวางแผนแล้วก็ดูลาดเหลารวมถึงเส้นทาง
ทั้งก่อนและหลังลงมือก่อเหตุ
เบื้องต้นเนี่ยตำรวจเขาตัดประเด็นการยิงผิดตัวทิ้งไปเลยนะคะ
เพราะว่ามีเพียงแค่ไม่กี่คนเท่านั้นที่ทราบว่า
พลตำรวจโทสุรเชษฐ์ใช้รถยนต์คันนี้ค่ะ
แล้วเดินทางมาที่เกิดเหตุเป็นประจำ
ส่วนจะมีเรื่องของการจัดฉากสร้างสถานการณ์หรือไม่
อันนี้ตำรวจก็จะต้องตรวจสอบประเด็นนี้ต่อไปด้วยนะคะ
ฟังเสียงของรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหน่อยค่ะ
ษณะ ของคนร้ายแล้ว

สองรู้เป้าหมาย

ขณะนี้เนี่ยในเรื่องประเด็นของ

เรื่องของชู้สาว
เรื่องความขัดแย้งกับใครที่มีลักษณะเป็นเป็นผลประโยชน์นั้นขณะนี้ไม่มีครับ รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยังกล่าวด้วยนะคะว่าตอนนี้ได้สอบสวนพยานที่เกี่ยวข้องไปแล้วบางส่วนค่ะแล้วก็อยู่ระหว่างรวบรวมพยาน
ตำรวจโทสุรเชษฐ์มาให้ปากคำที่สนบางรัก แล้วก็จะหาข้อเท็จจริงในประเด็นนี้ต่อ